ทีนี้ค่ะเรื่องทางคดีนะคะที่คุณผู้ชมติดตามกันมาโดยตลอด
คดีนี้กลายเป็นว่าตำรวจเองตกเป็นผู้ต้องหาแล้วก็ถูกดำเนินคดีในหลายข้อหา
ทั้งเรื่องของการทำลายหลักฐานเรื่องของการช่วยผู้ต้องหาหลบหนี

ตำรวจทั้งหกนายนี้ก็คงจะต้องเรียกว่าเป็นอดีตตำรวจแล้วมั้งคะ
เพราะว่าก็ถูกให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อน
ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจภูทรภาค
ก็ควบคุมตัวตำรวจทั้งหกนายที่ถูกดำเนินคดีมาฝากขัง

เพราะว่าสังเกตสีหน้าแล้วเนี่ยทุกคนมีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัด
แล้วก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ไม่ตอบคำถามอะไรนักข่าวเลยค่ะ
ไอ้นัดกันนัดนัดนัดนัดกัน แบงค์อะครับมีอะไรอยากขอโทษหรือ พี่ขาอยากจะพูดอะไร
ของผู้สื่อข่าวในพื้นที่
ภูมิใจในความเป็นตำรวจของพี่ที่ผ่านมาไหมคะ
ถามตำรวจทั้งหกนายที่ถูกดำเนินคดีค่ะ
เป็นบรรยากาศที่หน้าสพเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมช่วงสายวันนี้นะคะ
ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ควบคุมตัวอดีตตำรวจทั้งหกนายค่ะ
ประกอบไปด้วยพันธุ์ตำรวจรีเกียรติศักดิ์สมศุกร์
สารวัตรสืบสวนสอบสวนสพกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ร้อยตำรวจโทนิมิตรสลิดกุลรองสารวัตรจราจรสพเมืองนครปฐม
ร้อยตำรวจโทประสานรอดผล
ร้อยตำรวจเอกนรงศักดิ์แตงอำภัย
ร้อยตำรวจเอกนัทธพลนากรและร้อยตำรวจรีสันเสริญศรีสวัสดิ์
ซึ่งทั้งสี่นายสุดท้ายนี้มีตำแหน่งเป็นถึง
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสอง
กองบังคับการตำรวจทางหลวง
และแต่ละนายก็อายุห้าสิบกว่ากันแล้ว
บางคนห้าสิบเก้าจะเกษียณอยู่แล้ว
ทั้งหมดนี้ถูกแจ้งข้อหานะคะเป็นเจ้าพนักงาน
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยไม่ให้ผู้อื่นได้รับโทษ
ข้อหาร่วมกันทำลายซ่อนเร้นและข้อหาร่วมกันช่วยเหลือผู้กระทำความผิด
อกจากนี้ยังมีส่วนรู้เห็นเป็นใจในการปล่อยตัว
ยินยอมให้ปล่อยตัวในหน่องท่าผาคนยิง
แล้วก็พากำนันนกหลบหนีด้วยตำรวจนำตัวตำรวจที่ถูกดำเนินคดี
ไปส่งฝากขังนะคะที่ศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาคเจ็ดจังหวัดสมุทรสงคราม
ระหว่างถูกควบคุมตัวทั้งหมดเดินก้มหน้าปฏิเสธจะให้สัมภาษณ์
ก็ก้มหน้าตลอดใส่หมวกใส่หน้ากากอนามัยพยายามจะบิดบังใบหน้าแต่นักข่าว
ในพื้นที่เขาสังเกตเห็นว่าสีหน้าอิดโรยมากและแววตาเศร้ามากนะคะ

คือก่อนหน้านี้พลตำรวจรีนำเกียรติธีรโรจนพงศ์
ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาน
ในฐานะพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีได้มาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
เกี่ยวกับพฤติการในการช่วยเหลือผู้ต้องหาหลบหนีในวันเกิดเหตุ
คือสอบไปแล้วรอบหนึ่งมาสอบเพิ่มอีกครั้งนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกภูพลทัพเจริญผู้กำกับการสพเมืองนครปฐม
บอกว่า ทั้งหกนายเครียดมาก แต่ไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษ
ยืนยันว่าก็ตอนนี้ต่อให้เคยเป็นตำรวจตอนนี้เป็นผู้ต้องหาแล้ว
ก็ดำเนินการดูแลตามปกติเหมือนผู้ต้องหาคนอื่นทุกคนนะคะ
และบอกว่าทางครอบครัวของตำรวจติดต่อมาเพื่อขอประกันตัว
แต่อย่างที่คุณผู้ชมติดตามข่าวก็จะทราบดี
ในชั้นสอบสวนเนี่ยตำรวจคัดค้านการประกันตัวทุกกรณี
เพราะเกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
นอกจากนี้ค่ะยังมีรายงานอีกว่าวันนี้
คลี่คลายคดีจะมีการประชุม
ขอออกหมายค้นเป้าหมายภายในจังหวัดนครปฐมอีกหลายจุดเลย
เช่น ออฟฟิศของกำนันนก
ออฟฟิศนี่มีหลายที่นะคะที่ทำงานกำนันนกเนี่ยมีหลายที่หลายจุด
รวมไปถึงบ้านของผู้ต้องหาที่เป็นตำรวจนะคะ

ก็จะมีการไปตรวจค้นเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับในส่วนของภูทรภาคเจ็ดนะครับ

วันนี้ลงนามคำสั่งย้ายสองในตำรวจใหญ่นะฮะในพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยพลตำรวจโทธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับ
ลงนามคำสั่งย้ายพลตมตรีจักริดเครือสุนทรวานิช
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
ที่มีภาพเคยไปอวยพรวันเกิดเลี้ยงวันเกิดให้กับกำนันนกนะฮะ
แล้วก็อีกนายหนึ่งนะครับก็คือพันธมตเอกภูพลทัพเจริญ
ภูมิกับการสพเมืองนครปฐมให้ไปปฏิบัติรัชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
โดยขาดจากตำแหน่งเดิมตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปก็คือวันนี้นะครับ
โดยในเนื้อหาของหนังสือสั่งย้ายเนี่ยระบุว่าสืบเนื่องจากคืนวันที่หกกันยายนที่ผ่านมา
เกิดเหตุในหนองท่าผาใช้ปืนยิงสารวัตรสิวเสียชีวิตและยิงพันตำรวจโทวสิน บาดเจ็บ
ขณะร่วมงานเลี้ยงที่บริษัทของกำนันนก ซึ่งกรณีที่เกิดขึ้น
ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้สอบสวน
ราชการตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกนาย ต่อมาตำรวจในสังกัดสพเมืองนครปฐม
ถูกออกหมายจับและต้องหาคดีอาญาบวกกับมีภาพตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ในตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมปรากฏในงานเลี้ยงของกำนันนก
ก็คือภาพของผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม ไปร่วมงานเลี้ยงกำนันนกเมื่อปี
หกห้านี่อันนี้นะฮะแต่ตอนนั้นพลตรีจักริดก็ชี้แจงบอกว่าก็เพิ่งมารับตำแหน่งใหม่
เขามีการชวนไปกันก็เลยไปนี่นะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยในคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
บอกว่าอาจทำให้ประชาชนเชื่อว่าข้าราชการตำรวจมีความสนิทสนมกับกำนันนก
และทำให้สังคมขาดความเชื่อมั่นในกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริง
เพื่อให้การสอบสวนคดีเกิดความโปร่งใสเป็นธรรมและมีประสิทธิภาพในการสอบสวน
จึงสั่งย้ายนายตำรวจทั้งสองนายให้ขาดจากตำแหน่งเดิมนะครับ
ก็คือผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
และภูมิกับการสพเมืองนครปฐมถูกย้ายทั้งคู่เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนนั้นทาง ท่าน พลตรีจักริดเนี่ย
ก็บอกว่าก็เห็นว่ากำนันนกเนี่ยเป็นลูกชายของผู้ใหญ่โหด
อดีตผู้ใหญ่ในพื้นที่ที่เป็นที่รู้จักเพิ่งมารับตำแหน่งใหม่

คุณผู้ชมคะแต่ไม่ใช่แค่นี้นะคะ
เรื่องของการดำเนินคดีตำรวจที่อาจจะไปเกี่ยวข้อง
คือล่าสุดเนี่ยค่ะมีการเรียกสอบเพิ่มเติม
แต่น่าจะเป็นในลักษณะของการกันไว้เป็นพยานก่อน
เป็นตำรวจเหมือนกันตำรวจสามนาย
แต่ยังไม่ได้มีรายชื่ออะไรปรากฏมาก่อนเลยนะคะ

แล้วก็เตรียมจะออกหมายจับอีกห้าคนด้วย
ที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดค่ะ
ตำรวจชุดคลี่คลายคดียิงสารวัตรสิว
ประชุมความคืบหน้าของคดีและสอบปากคำพยานนะคะ
คือตอนเช้าเนี่ยเรียกตำรวจมาสองนาย
เพื่อมาสอบปากคำซึ่งตำรวจสองนายนี้
ไม่ปรากฏรายชื่อมาก่อน
ส่วนช่วงบ่ายมีตำรวจอีกหนึ่งนาย

ซึ่งก็ไม่เคยปรากฏชื่อมาก่อนเหมือนกัน
หมายความว่ามีตำรวจสามนายนะคะ
ที่มาใหม่เลยไม่เคยมีชื่อนำเสนอปรากฏในข่าวมาก่อน
จากการสังเกตค่ะจะเห็นว่าบางช่วงเนี่ย
ตำรวจที่กำลังโดนสอบปากคำ
ยกมือไหว้พนักงานสอบสวน
ก็ไม่รู้ว่าไหว้ด้วยสาเหตุอะไร
จากนั้นก็มีพยานนะคะ
ที่อยู่ในงานเลี้ยงในวันเกิดเหตุ

พนักงานรักษาความปลอดภัยก็ไป
ตำรวจได้เตรียมออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องอีกห้าคน

ที่เป็นคนเอาเซิร์ฟเวอร์จากกล้องวงจรปิดไปทิ้งน้ำ

ในโบ๊ทที่บอกว่าเคยทำงานอยู่ในเรือนจำ
เป็นลูกจ้างของกรมราชธรรมที่ถูกให้ออกแล้ว
อีกคนนึงในเก่ง
ในเก่งเป็นคนงานของกำนันนก
ในเก่งเป็นคนเอาปืนไปฝังดิน
แล้วในเก่งก็นำตำรวจไปชี้จุดที่เอาปืนฝังดิน
ที่มีการเอาผ้าคลุมโต๊ะจีนมาคลุมปืนเอาไว้แล้วก็ฝังดินนะคะ
ส่วนอีกสามคนที่จะถูกออกหมายจับ
มีรายงานว่าอาจจะเป็นแม่บ้านนะคะ
เพราะอะไรเพราะแม่บ้านถูกสั่งให้ล้างคราบเลือดในวันเกิดเหตุ
ก็จะเป็นลักษณะของการทำลายหลักฐาน
ก็บอกว่าตอนนี้มีข้อมูลว่า
ตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุเพิ่มอีกสามนาย
และไม่เกี่ยวกับตำรวจสามนายที่เรียกมาสอบปากคำในวันนี้นะคะ
คือจากเดิมเนี่ยเรามีข้อมูลว่าตำรวจ ยี่สิบห้า นายใช่ไหมคุณผู้ชมที่อยู่ในงานเลี้ยงในที่เกิดเหตุ
พอบิ๊กโจ๊กบอกว่ามีเพิ่มอีกสามอ้าวกลายเป็นว่ารวมแล้วยี่สิบแปดค่ะยี่สิบแปดนาย
ทีนี้คำถามสำคัญว่าเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดจะกู้ได้เมื่อไหร่
อยู่ระหว่างดำเนินการนะคะคาดว่าไม่เกินสามวันพระฤหัสบดีนี้ก็น่าจะทราบแล้ว
มั่นใจว่าได้ข้อมูลคืนทั้งหมดแน่นอนค่ะ